คุณผู้ชมคะมาพูดถึงคนในวงการบันเทิงเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ค่ะ
หลังจากสูญเสียนักคอมชวนชื่นนักแสดงตลกชื่อดังในตำนาน
มาดูอาการของแม่เอ๋ภรรยาของนครหน่อยนะคะ
เข้ารับการรักษาหลังจากรู้ผลว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายน
วันนี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณไอซ์ลูกสาวนะคะได้โพสต์อัปเดตเอาไว้ค่ะ
บอกว่าตอนนี้แม่กลับบ้านเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังต้องกักตัวสิบสี่วันนะคะ

ทีมข่าวก็ถามคุณไอซ์นะคะคุณไอซ์บอกว่าตอนนี้แม่กลับมาอยู่บ้าน
ก็คือบ้านหลังที่อยู่กับพ่อค่อมนี่แหละค่ะแต่ก็ต้องแยกตัวกักตัวสิบสี่วัน
ปกติไอซ์กับแบงค์ก็จะแยกมาอยู่คนละที่กันสองปีได้แล้วนะคะ
เรื่องต้นคุณแม่สุขภาพเป็นปกติแล้วแต่เรื่องจิตใจเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แม่ยังนิ่งอยู่ถามอะไรก็ไม่ตอบคุณไอซ์ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลานะคะ
นี่คือเรื่องของความสูญเสียที่ต้องใช้เวลาในการปรับตัว
คนในครอบครัวทุกคนจะดูแลแม่อย่างดีที่สุดค่ะ
ส่วนอาต้อยเศรษฐาศิลปินแห่งชาตินะคะวันนี้ก็กลับบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชม

พ่อเป็นคนของประชาชนกลับมาก็โบกมือทักทาย
คนแถวนั้นนิดนึงแบบนี้ค่ะ

ระวังตัวอยู่ถึงแม้ว่าจะกลับบ้านได้แล้ว
นะคะ คุณอีฟก็ชี้แจงเพิ่มเติม
บอกว่าคุณพ่อยังมีเชื้ออยู่เนี่ย
คือก็เป็นลักษณะของการมากักตัวที่บ้าน

หมออนุญาตให้มากักตัวที่บ้านต่อนะครับ